คุณผู้ชมฮะมาดูประเด็นดราม่าของหมออ๋องรองประธานสภาคนที่หนึ่งครับที่เบิกงบเบิกงบหนึ่งล้านบาท
พาคณะไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์
เจ้าตัวยืนยันนะว่าทำทุกอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้
ที่สำคัญท่านประธานวันนอร์ท่านเป็นคนอนุมัติเอง
แต่ก็มีคนที่มาแจกแจงเลยว่างบส่วนนี้เนี่ยมันเหมาะสมแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
หมออองหรือว่าปฏิพัฒน์สันติพาดาครับกล่าวถึงกรณีที่รองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติ
โพสต์ในโซเชียลตั้งข้อสังเกตเรื่องที่เขาพาคณะทำงาน
ไปดูงานที่สิงคโปร์ว่าใช้งบสูงเกินความเป็นจริงมากถึงหนึ่งล้านสามแสนบาท
หมออ๋องยืนยันนะเป็นการตั้งงบแบบสูงสุดไว้ก่อน
แต่การใช้จ่ายเป็นไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงซึ่งมีราคาถูกกว่าที่ตั้งงบไว้อยู่แล้ว
แล้วเมื่องบเหลือแล้วทำยังไงส่งกลับคืนคลังทั้งหมดนะคุณผู้ชม
หมออ๋องยังชี้แจงด้วยว่าแม้จะไม่มีคำเชิญให้ไปดูงาน
แต่เป็นความตั้งใจจะไปเรียนรู้เรื่องการพัฒนารัฐสภาดิจิทัล
และเรื่องข้อกฎหมายที่ช่วยให้แก้ปัญหาหมอกควันได้สำเร็จ
ซึ่งเตรียมงานมาหลายเดือนแล้วครับ อืม
ส่วนเรื่องการจองที่พักและการเดินทางเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการไปตามระเบียบ
เขาก็ได้บอกไปว่าให้บินสายการบินประหยัดนะ
แต่มีระเบียบว่าต้องบินด้วยสายการบินแห่งชาติ
ย้ำด้วยว่าทำทุกอย่างโปร่งใสพร้อมรับการตรวจสอบ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณผู้ชมยี่สิบกันยายน
หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาจะแถลงอย่างเป็นทางการครับ
คนที่ตั้งข้อสังเกตใครล่ะรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยใคร
คุณพงพลยอดเมืองเจริญครับ
เขาตั้งไว้หลายประเด็นนะทั้งเรื่องที่พักสุดหรูคืนละกว่าหนึ่งหมื่นบาทต่อคน
แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพสิงคโปร์ในชั้นธุรกิจ
ราคาคนละกว่า ห้าหมื่น บาทอันนี้ไปกลับนะ
แล้วก็มีผู้ร่วมคณะสิบสองคน
เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเจ็ดคนจากพรรคก้าวไกล
หกคนอันนี้นับรวมหมออ๋องแล้วอีกคนนึงมาจากพรรคเพื่อไทย
คือนายสรันทิมสุวรรณเป็นสสจังหวัดเลยครับ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยประกอบด้วยค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับและค่าที่พักอย่างละ สี่แสนกว่าบาท
ค่ารับรองสองแสนบาทค่าเบี้ยเลี้ยงหนึ่งแสนกว่าบาท
ค่าของที่ระลึก สามหมื่น บาท ค่าเช่ารถที่สิงคโปร์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แล้วก็ค่ารถขนสัมภาระไปกลับสนามบิน สี่พัน บาท
แล้วก็มีค่าธรรมเนียมหนังสือเดินทางเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
เฉลี่ยแล้วตกสอสอทั้งเจ็ดคนเนี่ยเบิกงบประมาณสำหรับไปดูงานครั้งนี้
คนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ
ต่อให้เป็นรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติที่มองว่าอาจจะไม่เหมาะสม
แต่ประธานสภาผู้แทนราษฎรครับประธานวันนอร์
เปิดเผยว่าท่านเป็นคนอนุมัติงบดูงานที่สิงคโปร์ให้กับนายปฏิพัฒน์และคณะไปแล้ว

เมื่อกลับมาก็ต้องมีการเขียนรายงานและสามารถจะนำสสไปด้วยได้
หากเป็นประโยชน์ต่องานที่รับผิดชอบ
ส่วนหัวข้อที่ไปดูงาน ประธานวันนอร์ก็มองว่าก็เป็นประโยชน์
ต่อกลุ่มงานที่นายปฏิพัฒน์รองประธานสภาคนที่หนึ่งดูแลอยู่ครับคุณผู้ชม
เรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์วันนอร์นะ

ห้องพักในต่างประเทศ หมื่นสอง

แพงไหมส่วนตัวผมว่ามันก็เหมาะสมนะ

ประธานสภาของประเทศไทยนะ

ก็ตอนที่ไปผมไปสิงคโปร์ไม่ได้เป็นรองประธานอะไร
เป็นคนทั่วไปก็คืนละแปดพันกว่า

ใช่นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร